วันนี้มาเที่ยวทะเลกันนะคะ
แต่ท้องฟ้าคือมันไม่ได้มีฝนนะ
แต่เมฆมันอึมคึมอึมคึมชอบกลเลย
และอากาศก็ร้อนตับแลบเลย
คุณผู้ชมวันนี้ร้อนมากจริงนะคะ
อุณหภูมิอาจจะดีดความรู้สึกเรานะ
อาจจะดีดขึ้นไปได้สี่สิบองศาเซลเซียสนู่น

เพราะมันร้อนทั้งประเทศแบบนี้เลย
ไม่มีจุดไหนที่เป็นสีเขียว

นี่คืออุณหภูมิระดับ สามสิบ องศาเซลเซียสเป็นต้นไปค่ะ
อุณหภูมิแบบนี้มันร้อนขนาดนี้มันมายังไง
มันมาจากหย่อมความร้อนตัวแอลค่ะ
ยังคงปกคลุมตอนบนของประเทศไทย
ทำให้อากาศมันร้อนขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็จะร้อนยาวไปจนถึงช่วงวันจันทร์นั่นแหละ

เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีว่าทำไมเขากลับมา

ความเย็นล่ะน้อยนิดมากนะคะ
ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนก็แทบจะไม่เจอแล้ว
เจอเฉพาะจุดที่เป็นป่าเป็นเขาเท่านั้นเอง

ณช่วงเวลานี้ตรวจเจอกลุ่มฝนโอ้ยเล็กน้อยมากนะคะ

แถวกาญจนบุรีราชบุรี

ร้อยละสิบของพื้นที่ทั่วทั้งไทยเลย
ฝนจะมาช่วงประมาณสี่โมงเย็น
แถวแถวสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพฝั่งตะวันออก
แล้วก็ลงมาที่ภาคใต้ตอนบนนิดหน่อยนะคะ
ชรชบุรีประจวบคิริขัน
ฝนน้อยคลื่นก็ต่ำตามไปด้วย
ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
โอ้โหคลื่นน้อยแบบนี้
เตรียมวางแผนไปเที่ยวทะเลสุดสัปดาห์นี้เหมือนดิฉันเนี่ย
สำหรับสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้
ดอกไม้บางต้นเขาก็ผลิดอกบานออกมาให้ได้ชมกันแบบนี้

จุดนี้นะคะคือถนนเลียบชายแดนไทยกัมพูชา
พื้นที่บ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ถนนนี่เขาบอกว่ามันเป็นถนนสายดอกไม้เลยนะ
มีต้นกรปภึกปลูกเต็มสองข้างทางเลย
ตอนนี้ออกดอกสะพรั่งสีชมพูแซมขาว
หลายคนบอกว่าอุ๊ยแล้วมีฉากหลังเป็นภูเขาด้วย
ขอจอดรถแป๊บนึงถ่ายรูปเช็คอินแป๊บค่ะ